คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินนะครับ
เป็นหมูปิ้งที่ปิ้งด้วยการแบบว่าเอาไปหมักก่อน

พอเอามาปิ้งแล้วอร้อยอร่อยมาก
อยู่ที่ไหนรู้ไหมจับตาดูให้ดี
อยู่ที่จังหวัดระยอง

อันนั้นยองอันนี้ระยอง

ไปครับร้านหมูย่างปลาร้าของคุณคนนี้นะครับ
เจ้าของร้านก็คือคุณกริจกมลสุรินทะจังหวัดระยองครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านหมูย่างปลาร้าเจ้าเด็ดเจ้าดังของตลาดนัดเลยนะ
ไม่ว่าจะไปขายที่ตลาดนัดแห่งหนตำบลใดในจังหวัดระยอง
ก็จะมีลูกค้าไปรอซื้อกันไม่ขาดสาย

เพราะว่าหมูย่างปลาร้าร้านนี้เขาบอกว่าทั้งนุ่มหอมนัว
น้ำจิ้มก็แซ่บรสเด็ดเป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรโบราณ
อยากรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาไหม

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามไงว่าคุณพี่เจ้าของร้านครับ

ทำไมถึงลูกค้าติดอกติดใจขนาดนี้ อ่าเล่าสิ
เขาบอกว่าศึกษาเรียนรู้การทำหมูย่างปลาร้าเนี่ยมาจากคุณครูยูทูป
คุณครูยูทูปก็คือในโลกอินเตอร์เน็ต
ยูทูปนี่แหละที่เปิดดูวีดีองวีดีโอกันเนี่ย

ใช่ครับพอไปศึกษาเรียนรู้ปั๊บก็ทำสูตรออกมาจนเป็นที่ถูกอกถูกใจ
แล้วก็ตระเวนขายไปทั่วเลยนะครับ
คือเขาเนี่ยก่อนที่จะมาขายแบบจริงจัง
เรียนรู้ในยูทูปไม่พอต้องไปชิมด้วย
ชิมหมูย่างปลาร้าในที่ต่างจังหวัดต่าง
ในกรุงเทพก็เคยมาจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็เคยไปกิน
จนได้สูตรที่ใช่สำหรับเขา
ให้น้ำน้ำสูตรปลาร้าของเขาเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูนั่นเอง อ๋อเป็นหมูหมักปลาร้า ใช่ครับแล้วก็นำ
มาเสียบไม้แล้วก็ไปย่าง มันบอกเลยนะครับว่า
น้ำจิ้มที่เจ้มจนไม่เหมือนกับที่อื่นครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรโบราณรสชาติกลมกล่อมเลยทีเดียว น้ำลายไหลใช่ไหมน้องใบตองคุณนิวนาวก็อยากจะกิน น้ำลายไหลแล้ว ค่ะ
คุณผู้ชมก็คงจะนั่งอ้าปากค้างอยู่หน้าจอ
อยากไปซื้อที่ระยองใช่ไหมก็ลองไปกันดูเพราะว่าที่นี่เขาขายดิบขายดีจริง หกร้อยถึงเจ็ด
ไม้ต่อวัน ราคาเท่าไหร่

ไม้ละสิบห้าบาทถ้าอยากชิมนะเอาไม้เดียวอะไรแบบนี้
แต่ถ้าอยากจะกินเป็นชุดเลยผมให้ชุดไปแบบนี้สามไม้สี่สิบ สี่ไม้ห้าสิบ
หรือถ้าชุดใหญ่เก้าไม้เก้าไม้จัดไปร้อยบาทเต็มไม่ต้องทอน

ข้าวเหนียวห่อละห้า ทานไปพร้อมกับเครื่องเคียงพวกนี้

โอ้โหผักเยอะมากแตงกวาผักต่าง
แล้วก็อะไรเนี่ยสายบัวมีสายบัวด้วย
ผมเพิ่งเคยเห็นสายบัวที่เอามาทำเป็นกับแก้มเป็นผักแก้มแบบนี้

เอาล่ะครับใครอยากจะลองไปทานดูก็ไปนะครับ
พี่เขาจะขายอยู่ตามตลาดนัดในเขตอำเภอเมืองระยอง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และจะขายที่ตลาดคลองถมสตาร์วันเสาร์
ส่วนวันอาทิตย์ก็ไปขายที่ตลาดนัดไฟไหม้
หรือถ้าใครไปแล้วกลัวไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
ลองโทรไปถามกันได้ก่อนนะครับ

โทรไปถามคุณกฤษกมล

ก็ดีมากนะเห็นไหมปลาร้าเนี่ย
เอามาปรุงเอามาผสมกับเมนูอะไรก็อร่อย

คือปกติเวลาทำหมูปิ้งหรือหมูย่าง

ก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของแต่ละร้าน
หมูหมักนมสดบ้างหมักกะทิบ้างหรือว่าเครื่องปรุงต่าง
แต่ว่าร้านนี้เป็นหมูหมักปลาร้า
มันก็จะเข้มข้น
ไม่อยากเดินผ่านร้านเอาจริง

กลิ่นมันจะต้องแบบดึงดูดเข้าไป

กะจะเดินผ่านแล้วต้องเลี้ยวก่อนต้องเลี้ยวก่อนอย่างนี้